อยากถามอยากรู้ว่าเธอเหนื่อยไหม
แอบพาเธอไป เดินเล่นในใจเสมอ
แม้ว่าเรื่องจริงเป็นได้แค่ฝันละเมอ
ฉันได้แต่คิดถึงเธอ เวลาที่จุดจุดจุด
ร้องไปแล้วค่ะเป็นยังไงคะ

ให้โชคดีเดี๋ยวเรารีบเฉลยเลย

เพลงที่หนึ่งมูลค่าหนึ่งหมื่นบาทนะครับ
คุณดวงใจร้องได้หรือว่าร้อง

มูลค่าหนึ่งหมื่นบาท

ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน
ร้องได้ให้ล้าน
ดีใจไหม นี่คือน้ำตาแห่งความดีใจใช่ไหมพี่ดวงใจ ดีจ้ะดีจ้ะ
ไหวนะไม่เป็นลมนะ สู้ค่ะ ค่ะ สู้นะ
จากเพลงของคุณตั๊กกะแตนโชลดานะครับขอจองในใจร้องถูกต้องทั้งหมดครับ
ยินดีที่จะบอกคำนี้ค่ะ
รับแล้วค่ะเพลงแรกหนึ่งหมื่น
นี่เป็นครั้งแรกนะครับที่รู้สึกทำอะไรได้สำเร็จ

ในรอบกี่ปีเนี่ยพี่ดวงใจ

วันนี้อุ่นใจแล้วค่ะหมื่นแรกได้แล้วค่ะพี่ดวงใจ
สองแสนนะครับเจ็ดเพลงตอนนี้ได้ไปแล้วหนึ่งเพลงนะครับ
ยังอีกหกเพลงที่คุณดวงใจจะต้องฝ่าฟันไป
เราก็ให้คุณดวงใจพักนะครับ
เพราะว่าวันนี้เวลาของเราหมดลงแล้วนะครับ
จะได้มีเวลาไปเตรียมตัวให้มากขึ้นกว่านี้นะครับ
กลับมาเป็นกำลังใจนะครับให้กับคุณดวงใจ
คนนี้ได้ในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิตนะครับ
คราวต่อไปทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีแห่งนี้นะครับช่อง สามสิบสอง สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปนะครับ
จบจากรายการนี้ค่ะคุณพี่เอชายามิดชัยรออยู่ค่ะ
กับรายการเกมต่อชีวิตค่ะ
ชีวิตเวลาเจ็บเจ็บจริงหิวจริงป่วยจริงไม่มี stand in ค่ะ
แล้วกลับมาพบกันใหม่นะครับวันนี้สวัสดีครับ
เห็นแม่บอกว่าป่วยเป็นอะไรนะพี่ดวงใจลำไส้เป็นมะเร็ง ระยะที่สอง มะเร็งลำไส้
ให้ยาอะไรไปบ้างคุณแม่คีโมได้ให้ไหม
คีโมยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบฉายแสงยี่สิบห้าค่ะ

แล้วยังมาหาบของได้อีกเนี่ยนะนะตอนนี้
หาบตำไร่
มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหม
แม่จะบอกที่นี่มันจะดีหรือ

เคยบอกแม่ไว้จำได้เสมอ